ไม่ใช่ผมเลี้ยงให้มาอยู่อยู่

สดใหม่ให้เยอะฮะจบให้ได้แล้วกัน
วันนี้เรามากันหกโมงห้าสิบสองนาที
ก็พบกับพวกเราได้ปกติก็คือเวลาสิบ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ถ้าวันศุกร์ก็สิบแปดนาฬิกาค่ะ

แล้วก็ยังมีเป็นแอปพลิเคชันของไทยรัฐนะคือ
อย่างที่เราบอกกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่
กับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วัน
รวมมูลค่ากว่า ห้าล้านเจ็ดแสนบาท

ช่องไทยรัฐทีวีและสังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีแล้วก็ส่งไลน์อวยพรปีใหม่ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและเบอร์โทรศัพท์ก็มีสิทธิ์
เป็นเจ้าของ นี่เลยครับปั๊มคอนโดพาร์ครังสิตจากพฤกษารถ Isuzu Mu X
และของรางวัลอื่นอีกมากมาย
รับความสุขพร้อมกัน สามสิบสอง วันเต็ม

สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้า
จำกัดส่งหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการ

ให้ภาพทุกคนมองคุณหนุ่มอย่าง

ไม่ไงจะได้แบบว่ารู้สึกแบบ เร้า เร้าใจหน่อย

คุณอย่าเล้าใจเยอะเพราะวันนี้เวลารายการเหลือยี่สิบนาที

เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด

เสด็จออกหน้าห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้า
กรยานิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น สิบ
อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราช

นายวีรพลตั้งสุวรรณประธานสารดีกา
นำผู้พิพากษาประจำสารยุติธรรม
สำนักงานสารยุติธรรมตุลาการสารรัฐธรรมนูล
สำนักสารรัฐธรรมนูลตุลาการสารทหาร
และอายการจังหวัดผู้ช่วยสำนักงานอายการสูงสุด
เฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่

เลขาสำนักงานสารยุติธรรมประธานสารรัฐธรรมนูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประหลัดกระทรวงกลาโหม
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบก
ผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศ
เจ้ากรมพระธรรมนูลอายการสูงสุด
และคณะร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทด้วยค่ะ

และส่วนเรื่องงาน พระราชพิธีของสมเด็จพระสังฆราชนี่นะคะพระราชพิธี
ก็วันที่ สิบสี่ ก็เมื่อวานนี้นะคะ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิด
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่า
รัฐบาลขอเชิญชวนค่าราชการพนักงานรัฐภาคเอกชน
และประชาชนแต่งกายเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช

เป็นพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลออกพระเมน

ก็ข้าราชการก็แต่งกายชุดเครื่องแบบข้าราชการ

วันที่สิบหกเป็นพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ

และวันที่สิบเจ็ดเป็นพิธีเก็บพระอัด
แต่งกายชุดเครื่องแบบราชการหรือว่าสวมสีสุภาพโทนสีเข้มค่ะ
เพราะฉะนั้นสามวันนี้ก็จะเป็นวันที่
เพื่อถวายความอาลัยนะฮะส่วนเรื่องที่เป็นคนไทยควรรู้สิบข้อคุณหนุ่ม นะคือคือในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพเนี่ยมีสิบข้อที่เราควรรู้นะคะเอาเราคัดมาอันที่สำคัญสำคัญที่เราน่าจะได้ร่วมนะคะ คือ

คือตั้งคือ
สำหรับข้อปฏิบัติเนี่ยคือหนึ่งแต่งกายไว้ทุก
หรือว่าชุดเครื่องแบบไว้ทุกข์ระหว่างวันนี้
วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ
เพื่อถวายอภิสัมมารสักการะ
และสองถ้าหากเรามารอชม
ขบวนพระอิสริยยศที่เชิญพระโกรธริมสองฝั่งถนนเนี่ยนะคะ

อันนี้คุณหนุ่มบอกว่าเราจะไม่มีการวิ่งตามหรือเดินตาม
ใช่ครับเพราะว่าที่ได้มีการไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยมานะครับ
คือขอความร่วมมือนะฮะถ้าเกิดว่า

อยู่ข้างถนนสองฝั่งฟุตปาดนะครับ
แล้วก็ขบวนพระศพก็ผ่านไปเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าให้อยู่จบที่

ห้ามเดินขนาดข้างขบวนไป

ส่วนถ้าเกิดท่านใดมีโต๊ะ
เอาโต๊ะมาตั้งได้ริมถนนนะครับบนฟุตบาทนะฮะ
แล้วก็เอาพระรูปนะฮะของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับของของทางสังฆราชเนี่ยนะครับ
มาตั้งเอาไว้นะฮะหันหน้าเข้าหาขบวน
คุณจะอยู่ข้างหลังของรูปนะฮะ
มีดอกไม้ทูบเทียนแต่ไม่ต้องจุด
ไม่ต้องจุดไม่ต้องจุดนะฮะวางไว้นะครับ
พอพระโกรธผ่านปุ๊บคุณก็ กราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง

และถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้าร่วมจะด้วยอะไรก็แล้วแต่

วิธีที่จะร่วมส่งเสด็จที่ดีคือ
น้อมนำคำสอนของพระองค์ท่านมายึดถือปฏิบัติค่ะ
ครับผมส่วนประชาชนท่านใดที่อยากจะร่วมวางดอกไม้จันทร์นะฮะ
คุณก็สามารถไปตามวัดต่างได้

แล้วก็นำเอาดอกไม้จันทร์ที่วัดอาจจะมีด้วย

พี่ได้เห็นดอกไม้จันทร์ที่ของในหลวงพระราชินียัง

อ๋อนี่คือที่มาของคำว่าดอกไม้จันทร์จริงเลยใช่ไหม
จะได้เห็นว่าถ้าสมมุติในงานพระราชพิธีพรุ่งนี้
เขาจะแบ่งตั้งแต่ในหลวงพระราชนี
บรมวงศานุวงศ์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
คือในงานพระราชพิธีพวกนี้เราจะได้เห็นแบบว่า
ตั้งแต่แบบว่าดอกไม้จันทร์จริงเป็นยังไง
เราก็เราจะใช้แต่ทำเทียมใช่ไหม

พรุ่งนี้ถือว่าเป็นปีประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ
สมเด็จพระสังฆราชนีพระชนมายุร้อย ชันศา หนึ่งร้อยชันษา

แต่บางคนไปใช้คำว่านิพพานนิพพานเขาบอก

คนอย่างเราใช้คำนี้กับใครก็ไม่ได้ทั้งสิ้น
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่เหนือความเป็นอมตะ
หรือว่าอรหันต์หรือจะทราบการเวียนไหว้ไตเกิดขนาดนั้นนะฮะ

ต้องใช้คำว่าถวายศักระ

ไม่ต้องมาส่งเสด็จอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
ส่งเสด็จอะไรกัน

ต้องใช้คำว่าถวายสการ

ยังไม่เริ่มรายการเขาศึกษามาอย่างแน่นเปรี้ย

โอเค นี่ฉันถึงกับยกมือไหว้เขาเลยนะ

กัญชัยกันทอง แต่คุณก็ให้ความรู้ดีๆมาก เนี่ยแหละ

ไม่ต้องจุด วางไว้ให้ ไม่ต้องจุดนะฮะไม่ต้องจุดธูปเทียน

เอออีกเรื่องหนึ่งผมฟังมาวันนี้สัมภาษณ์มา เรื่อง
คุณคือตอนที่มีการซ้อม

ใช่นี่คือการเตรียมการไงถึงได้บอกว่าการเตรียมการก็ถือว่าดีอย่าง
เห็นไหมล่ะเห็นไหมคุณหนุ่มคงจะอ่านเยอะไม่ใช่ใช่ไหม
ที่คุณหนุ่มนำมาฝากว้าว แต่คุณจำแม่นสมองคุณดี สัมภาษณ์ หูฟังแล้วแบบว่าได้ความรู้นะจริงๆนะครับมาถึงเรื่องของ ดิฉันชอบ มีความรู้อะไรอย่างนี้บ้าง
ไม่ใช่ไปมีความรู้เรื่องที่แบบเลวร้ายเข้าหัว

ประชาชนจะได้รับแจกหนังสือบวรธรรมบพิษ
เป็นหนังสือที่ระลึกพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพนะคะ
ได้ที่จุดวางดอกไม้จันทร์ สี่สิบแปด วัด
ไปหาดูเดี๋ยวหาให้สี่สิบแปดวัดเลยนะฮะ
ส่วนต่างจังหวัดนะคะรับได้ที่อำเภอที่จุดวางดอกไม้จันทร์แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแห่งเลย

อย่างวันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเขาจะมีเขียนเหมือนกัน
ใครอยากจะรู้ความรู้เกี่ยวกับพระโกรธเกี่ยวกับพระเมนสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
แล้วก็พระราชพิธีเนี่ยนะฮะนี่หน้าหนึ่งเลยนะครับจะมีอยู่

เขียนว่าเยี่ยมพ่อนะฮะคุณโบแวนด้าพาน้องมะริ
นะฮะเข้าเยี่ยมคุณปอที่ชั้นเก้าอาคารสมเด็จพระเทพนะครับ
โดยนะฮะน้องมะลินะฮะหยอกเย้าเล่นกับคุณแม่อย่างไร้เดียงสา
บมือแป๊ะด้วยความชอบใจที่เห็นภาพของพ่อปอเนี่ย

แล้วก็ส่งเสียงเรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋า

ที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะรู้สึกว่าพอมีคลิปวิดีโอเป็นเพลงของคุณปอเนี่ยนะฮะ
ทางคุณโบก็ได้มีการเอาภาพไปให้ทางคุณปอดู

แสดงว่าเขารับรู้หมด รับรู้ ที่บอกว่าพูดได้ก็จริงดิฉันไม่ทราบเลยคือเราไม่ได้มีภาพนั้น
แต่เราก็เชื่อที่ทางญาติ ไปดู เอ็ม วี หน่อยไหม

ยากเพียงใด แต่เธอก็ผ่านมาได้ และฉันรู้เธอสู้มาหนักแค่ไหนความป่วยหนัก
เลยใช่ไหมที่ตั้งแต่ปั๊มหัวใจสามครั้งเลยพาดหัวเมื่อกี้คุณ ถ้าสมมติเขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาเห็นเขาคงจะชื่นใจเนาะเขาจะรู้ว่าคนไทยรัก
เขาขนาดไหนเนาะ มาเยี่ยมกันเต็มเลย เยอะมากนะ แล้วอันนี้ส่งเรื่องนี้นะ
ทำให้คนได้ตื่นตัวเรื่องไข้เลือดออกกันมากว่ามันอันตรายขนาด
นี่คือคณะคุณหมอที่ทำการรักษา
แล้วก็จะมีการรวบรวมดาราที่ไปเยี่ยมกัน

นั่นแหละคือหมอที่เก่งสุดจริงพี่
ปอดท่านหนึ่งไตท่านหนึ่ง

ท่านนายกประยุทธ์ก็ส่ง คุณอัปเดตข่าวในวันนี้เป็นไงบ้างในไทยรัฐ คุณปอว่าไงบ้าง ปอใช่ไหม คุณปออันนี้นะครับหนุ่ม

หนุ่มยื่นมาโดยที่ไม่บอก ปอน้ำตาไหลดูคลิปให้กำลังใจ
ไหนไหนไหนมีเรื่องน้ำอ้อยบอกว่าทุกคนตั้งใจทำคลิปนี้

คือน้าน้ำอ้อยบอกว่าทุกคนตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมา
เพื่อให้ปอได้รู้และรับรู้ว่ามีคนห่วงใยมากมาย
ในวันที่ฟื้นขึ้นมาแข็งแรงจะได้มีกำลังใจ
เมื่อคืนวันที่สิบสามธันวาคมนะฮะภรรยาของปอได้เข้าไป
พร้อมกับทีมแพทย์ผู้ให้การรักษา
เสียงลืมตาขึ้นมาดู เขาดูคลิปจนจบนะฮะป้าน้ำอ้อยว่าอย่างนั้นว่าปอเนี่ยดู ลืมตา
คลิปจนจบดูจบปุ๊บน้ำตาก็ไหล ออกมาด้วยความปราบปลื้มใจส่วนวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเนี่ยก็จะมีองค์การพิทักษ์สัตว์แห่งโลก
แล้วก็ปอทฤษฎีเนี่ยเขาเป็นทูต
เขาก็เป็นทูตประชาการประชาสัมพันธ์นะฮะ

มีการกำหนดว่าจะไปร่วมงานกำลัง ปรึกษา กันว่า ใช่ใช่ทีแรกจะไป

สรุปน้องมะลิอาจจะต้องไปแทนพ่อเขาแล้วล่ะ แทนพ่อนะครับแต่ว่า
สำหรับอัปเดตในวันนี้เนี่ยนะฮะเมื่อตอนประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง
คุณพระดำพี่เหมียวฮะ ก็มีทางคุณอาน้ำอ้อย ค่ะ
เนี่ยนะครับได้มีการ ป้าน้ำอ้อยผมจะเรียกอา คุณมดดำเรียกป้าน้ำอ้อย
ปเนี่ยนะฮะนำไปถวายพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ณวัดเทพศิริน โดยส่วนหนึ่ง
อาจจะนำไปถวายพระสงฆ์ที่อาภาษณ์ในโรงพยาบาลสงฆ์ด้วย
แล้วก็สำหรับอาการในวันนี้เนี่ยนะฮะด้านอาอ้อยบอกว่า
อาการโดยรวมของปอนะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม

ส่วนในตอนเย็นนะฮะทางแพทย์ก็อาจจะมีการเข้ามาตรวจนะฮะ

แต่เรื่องอาการปอจะพูดอีกครั้งเป็นพรุ่งนี้

เมื่อเช้าตอนปอตื่นไปแล้วรอบหนึ่ง
โดยมีคุณโบเข้าไปดูแลเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย

เมื่อวานนี้เมื่อวานอะไรนายกไปดูรถไฟฟ้าสีม่วงนี่ดู
แต่ปรากฏคนไม่ถามนายกเรื่องรถไฟฟ้าสีม่วง

แล้วนายกก็ฝากถึงคอหวยว่ายังไง